ยี่หวาปรียาการนะคะจากบทจันตาในเรื่องกรงกรรมนะคะ
ล่าสุดนะได้รับบทเป็นนางเอกแล้วนะคะ
ประกบคู่กับคุณโดมปกรณ์ลำค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าจากบทจันตานะก็ทำให้เธอเป็นที่รักของใครหลายคนเหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยยังจำกันได้นะเมื่อปีก่อนเนี่ย
ยี่หวาเนี่ยเพิ่งล้มระหว่างเล่นสกีที่อิตาลี
ค่ะกระดูกหักไปถึงสามท่อนพักงานไปถึงหนึ่งปีนะคะ
ซึ่งคุณเปอร์สุวิกรมค่ะหวานใจก็ดูแลอย่างดี
ส่วนใกล้วาเลนไทยแล้วนะปีนี้นะคะ

แต่ว่าเจ้าตัวนะก็บอกว่าความรักของทั้งคู่ก็เรียบง่ายค่ะพี่

ก็กลับแข็งแรงแล้วค่ะกลับมาออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
คุณหมอเตือนไว้ว่าอย่าเพิ่งยกของหนัก
แล้วก็เนี่ยค่ะดูแลสุขภาพทั่วไป
สำหรับคนที่ปวดหลังอยู่แล้วก็จะมีท่าบริหาร
ตอนนี้ต้องลดลงแต่ใจก็ยังสู้อยู่เลย
ชอบเล่นกีฬาชอบแข่ง
วาเลนไทยสำหรับหวาคือธรรมดามาก

เขาไม่มีดอกไม้สวีท ไม่มีพี่เบิร์ดไม่เคยให้ดอกไม้เลย ช่วงนี้ดารงดารา
ก็ไปเล่นสกงสกีกันบ่อยนะคะเออก็ต้องระวังกันด้วยละกันนะคะเพราะกระดูกหักมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่รักษาแบบระยะสั้นไงมันต้องรักษาระยะยาวทีเดียว ค่ะใช่